มันกินไก่ไปห้าตัวกับไข่อีกสามฟอง

มันกินไปกี่ตัวนะ ห้า

อยู่บ้านเลขที่ยี่สิบสองหมู่สิบเอ็ดตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์

เจ้าหน้าที่กู้ภัยสุรินมูลนิธิจิ๊บเต็กเชียงตึงนะคะ
พยายามใช้บ่วงจับสัตว์คล้องไปที่คอของมัน

แล้วกู้ภัยเนี่ยพยายามดึงงูเหลือมออกมา
และพบว่าความยาวของมันนะสามเมตร
จับออกมาแล้วคุณมันพยายามหนีด้วยนะ
แต่มันหนีไม่ได้มันเคลื่อนตัวยากมันมันอืดอะ
มันท้องใหญ่มันก็เลย นิ่งอยู่

หลังจากเลื้อยหนีไม่ได้ก็

เวลามันจะหนีมันจะต้อง

ขย่อนไก่ที่มันเขมือบเข้าไป

โอ้ยขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวอยู่
ก่อะไรก็แล้วแต่ ออกมาแล้วสองตัว ยอดออกมา
พี่กู้ภัยบอกว่าการขย่อนของเหยื่องูเนี่ยนะมันเป็นสัญชาตยานในการเอาตัวรอด
เพราะว่าถ้าถ้ายังแบบเสียดายเหยื่อมันจะทำให้ตัวมันเคลื่อนที่ช้าเพราะมันมีน้ำหนักตัวเยอะถูกไหม
มันจะไม่สามารถหลบหนีจากคนที่จะมาล่ามาจับมันได้หรือว่าภัยที่จะมาถึงตัว
วิธีการที่งูมันขย่อนออกมาเพราะมันจะต้องการหนีเอาตัวรอด
ชาวบ้านมาเลยมุงดูกันเลยขนลุกไปหมดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกงูมันค่อยขย่อนออกมาทีละตัว
ตัวสามตัวสี่ตัวและห้าตัว
แล้วก็ไข่ไก่ที่แม่ไก่ฟักอีกสามฟอง

เจ้าของบ้านบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนบ้านไหนก็มาแล้ว
บ้านเลขที่ไหม จำนวนไก่จำนวนไข่อะไรก็แล้วแต่จินตนาการกันไปดูไหม เออ
หวังว่ามาขนาดนี้น่าจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคในงวดถัดไปแล้วนะ
มาแบบให้นับกันขนาดนี้บ้านเลขที่เขาก็บอกไปแล้ว
จำนวนไก่ก็บอกไปแล้วจำนวนไข่ก็บอกไปแล้ว

แต่ว่าตัวเลขที่จินตนาการเนี่ยมันจะใช่หรือไม่ใช่

คุณเก่งมากนะคุณอ่านข่าวนี้จนจบได้

คุณหิวไก่หรือไงน้ำย่อยออก

มันจะทะลักออกจากปากแล้วเนี่ย

ของงูคุณหิวเหรอแลบลิ้น
ย่างนี้ หน้าตาเหมือนกันเลยนะ